มันกลายเป็นประเด็นมันกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์

นักเจสกีคือเขาไปขี่เจสกีที่ชุมพร
แล้วไปเจอฉลามวานเป็นยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทะเล

ไหว้เข้ามาหาแบบไม่กลัวคนเลย
ทีนี้คนไปจับมันไปขี่มัน
เจ็ดสกีบอกฉลามวานมาทิ้งเจ็ดสกี

เพราะว่าเขาก็ดีใจที่ได้เจอฉลามวานไง
แต่พอคลิปนี้มาถ่ายคลิปแล้วก็มีการลงโลกโซเชียล
คนก็วิพากษ์วิจารณ์เอาไปจับมันได้ยังไงอะ
ที่ก็น่าจะรู้อยู่ว่าสัตว์แบบนี้
เราไม่ควรไปแตะต้องตัวมันห้ามโดนดูได้เฉย

และสุดท้ายบอกว่าผมลืมตัวขอโทษครับ
ดีใจมากไปหน่อยเขาบอกแบบนี้นะคะ
นี่แหละเป็นสมาชิกเฟซบุ๊คเขาแชร์คลิป

ก็เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวไปขี่เจสสกี
แล้วก็ได้เจอกับฉลามวานยักษ์

อยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นเนี่ย

ถูกระบุว่ากลุ่มที่ขี่เจ็ดสกีท่องเที่ยว

ซึ่งถือเป็นสัตว์สงวนตามมติกรรมการสงวน

โดยพบว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวในคลิปได้ตรงเข้าไปขี่หลัง
และพยายามเข้าไปลูบคลำลำตัวของฉลามวาน
เดี๋ยวโดนด่าคือเขาก็กลัวไง
ทีนี้เนี่ยไม่ใช่แค่เพจดังเพจนี้เพจเดียวนะคุณ
เพจเลยล่ะเขามีการแชร์กันค่ะ
แล้วเพจเขาระบุแบบนี้คลิปนี้ตอนนี้แชร์กันเยอะมาก

เจ็ดสกีกลุ่มไหนหากันเอาเอง
ไม่สมควรทำแบบนี้และที่สำคัญ
ขออภัยสอใส่เกือกเขาบอกว่า
ที่สำคัญเสือกถ่ายคลิปไว้
กูอยากให้เป็นฉลามขาวแต๊ะเลย
เขาบอกอย่างนี้นะในเพจดังเขาเขียนไว้
อยากให้เป็นฉลามขาวจะได้หันมากัดซะเลยนะฮะ

คงไม่เข้าไปใกล้ขนาดนี้แน่นอนเนี่ยนะคะ
คลิปนี้จริงความยาวประมาณสักหนึ่งนาทีกับอีกสิบหกวินาที

มันเป็นการรบกวนสัตว์ทะเลขนาดใหญ่

แล้วอาจจะเกิดอันตรายด้วย
เขาอาจจะหลังจากนี้เขาถูกรบกวน
เขาอาจจะไม่อยู่ทะเลชุมพรตรงนี้หนีไปตรงจุดอื่นก็ได้
อยากให้หน่วยงานหาทางป้องกันหน่อย

จุดตรงนี้ค่ะเป็นบริเวณเกาะง่ามน้อยงามใหญ่
ที่ตำบลปากน้ำชุมพรอำเภอเมืองจังหวัดชุมพร
มันอยู่ห่างจากฝั่งทะเลประมาณเจ็ดไมล์ทะเลค่ะ
ก็เป็นเขตอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะชุมพร
คลิปนี้หลังจากที่เขาแชร์ไม่นานนะ

แล้วมีคนใช้เฟซบุ๊กเนี่ยน่าจะเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ค่ะคุณผู้ชม
ออกมาคือสรุปใจความได้ว่าเขามีการโพสต์บอกว่า
ขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ขอโทษสังคม
ใช่ผมแล้วก็กลุ่มเพื่อนได้เจอกับฉลามวาน
เราตื่นเต้นเราดีใจกันมากจนลืมตัวกันหมด
ว่ายน้ำเข้าไปเล่นกับฉลามวาน
ฉลามวานถ่ายคลิปกันตามที่เห็น
หลังจากนั้นครูดำน้ำท่านหนึ่งก็กล่าวตักเตือน

พอเขาบอกว่าเขาบอกครูนะและส่งคลิปให้ครูดำน้ำดู

เพราะว่าการกระทำแบบนี้มันผิดกฎหมาย
มันเป็นกฎของนักดำน้ำเลยว่าห้ามจับต้องปลาอะไรก็ตาม
ดูได้อย่างเดียวอย่าไปสัมผัสนะคะ
ทีนี้เขาก็เลยแบบเพิ่งเข้าใจว่ากฎของการดำน้ำมันเป็นแบบนี้
เขากับกลุ่มเพื่อนก็ยอมรับผิดทุกกรณี
เพราะเขาบอกไงว่าเขาไม่รู้เกี่ยวกับกฎ
แล้วก็มารยาทของการดำน้ำรวมถึงนักอนุรักษ์มาก่อน
แล้วถ้าเกิดจะมีบทลงโทษอะไรตามมา

ผมยินดีที่จะให้ความร่วมมือทุกอย่างเลย
ทางด้านอาจารย์ทรดำรงนาวาสวัสดิ์นะคะ
อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล

บอกว่าฉลามวานเป็นสัตว์ตามธรรมชาติ
จะไปจับไปแตะไปขี่ไม่ควรเลย

ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลคนไหนในโลก
ศึกษาแล้วบอกว่าเชิญมาจับตัวมันได้เลย

ห้ามเรือเข้าใกล้ฉลามวาน
แตะห้ามโดนห้ามทำอะไรที่มันรบกวนทั้งนั้นเลย

เขาก็จะติดเชื้อจากมนุษย์เราได้ง่ายมากเลยนะ

เกี่ยวกับการไปแตะใบต้องฉลามวาน

เพราะว่าฉลามวาเป็นสัตว์คุ้มครองแน่ล่ะ
ในเรื่องของการอนุรักษ์และการปกป้องถิ่นที่อยู่อาศัย

ถ้าคนเราจะไปรบกวนฉลามวาน
มีการสำรวจพฤติกรรมของนักท่องเที่ยว

พบว่านักท่องเที่ยวที่ไปดำน้ำ
มีการสัมผัสฉลามวานถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสาม ครั้ง

เฉลี่ยนักท่องเที่ยวไปแตะฉลามวานถึง๒๒ครั้งต่อชั่วโมง

แต่ไปสัมผัสตัวเขา๑ชั่วโมงสัมผัสเขา๒๙ครั้ง
คิดดูสิฮะไม่ใช่น้อยนะครับ

การที่คนเราทั้งไปสัมผัสฉลามวาน
และทำให้ฉลามวานเขาอาจจะติดเชื้อแบคทีเรียจากมนุษย์

ซึ่งเป็นเชื้อที่สัตว์น้ำไม่เคยได้สัมผัส

แล้วก็เรื่องของการให้อาหารฉลามวาน
นี่เป็นสิ่งที่ทำให้พฤติกรรมของฉลามวานเปลี่ยนไป
เพราะจริงแล้วฉลามวาเป็นสัตว์ที่ย้ายถิ่นฐาน

ทำให้เขาเหมือนติดน่ะ

เวลาเขาว่ายน้ำเข้าหาเรือก็เพื่อที่จะหาอาหาร
มันจะถูกใจนักดำน้ำนักท่องเที่ยวไง
พอเรือมาพอเรือพาไปดูฉลามวาน

แต่จริงแล้วเขาเป็นสัตว์ที่ย้ายถิ่นฐาน

แต่ปรากฏตอนนี้มันเปลี่ยนวงจรชีวิตของเขาไป
ฟิลิปปินส์เขาก็เลยมีข้อห้ามเป็นกฎต่างออกมามากมายเลยนะครับ
เพราะว่าที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเขาจะมีออสลอปเซบูค่ะ
ที่แบบคนจะไปดูฉลามวานไปว่ายน้ำเล่นกับฉลามวานกัน